คารินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณคารินครับ

หลังจากที่มวลชนนะครับบางส่วนกรูกันออกมานะครับ

ที่เห็นว่ามีควันพวยพุ่งอยู่ตรงนั้นนะครับ

และจะ มวลชนบางส่วนก็คือพยายามกรูกันออกมาครับ

พยายามที่จะขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปบริเวณนั้น

เห็นนะครับ มีการยิงพลุกันขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับ

ที่จะเห็นว่าเป็นแสงเพลิงนะครับ
ลุกไหม้ป้อมตำรวจบริเวณนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ควัน พวยพุ่งขึ้น

และบริเวณนั้นก็ยังคงมีเสียงดังคล้ายระเบิด

ก็พยายามที่จะขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยเข้าไปบริเวณดังกล่าวนะครับ
ด่วนดินแดงแล้วนะครับตรงบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงแล้วนะครับ ตอนนี้เรียกได้ว่าจะเห็นได้ว่าภาพ ครับ

หรือรถยนต์นะครับที่ พยายามที่จะสัญจรลงไปบริเวณอุโมงค์ดินแดงนะครับ
ซึ่งก่อนอันนี้เขาไม่รู้นะครับว่าบริเวณนี้เนี่ยมีการปิดถนนหรือไม่นะครับยังไม่
มีตำรวจมาคอยประสานบอกเส้นทางนะครับเนี่ยยังคงมีรถประมาณสี่คันนะครับ
พยายามที่จะขับจนมีมวลชนนะครับต้องคอยมายืนบอกนะครับ
ว่าไม่สามารถที่จะผ่านไปได้นะครับและจะเห็นนะครับ
ตอนนี้ควันไฟก็ยังคงโหมลุกไหม้อยู่นะครับ เพลิงยังลุกไหม้อยู่นะครับ
แล้วก็มีควันพวยพุ่งขึ้น สู่ท้องฟ้าอยู่ตลอดเวลานะครับ
ตอนนี้นะครับก็มีการตะโกนบอกกันอีกนะครับว่าตำรวจ ควบคุมฝูงชนเนี่ยครับ
กระชับพื้นที่มาใกล้จะถึงสามเหลี่ยมดินแดงแล้วครับตอนนี้เห็นได้ว่ารถจักรยานยนต์เนี่ย
พยายามที่จะขี่ ถอยล่นกันออกมานะครับ ซึ่งตอนนี้บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงเนี่ย
แทบจะไม่มีมวลชนอยู่แล้วนะครับถอยร่นมาซึ่งมารวมกันอยู่ที่บริเวณเลย
คุณณัฐวุฒินะครับหลังจากที่ได้ขับรถผ่านบริเวณจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ
มีการสื่อสารกับมวลชนให้ไปเจอและไปพบกันอยู่บริเวณตึกชัย
แต่ไม่ได้เป็นการนัดพบเพื่อรวมตัวกันอีกครั้งนะครับแต่เป็นการส่งกลับบ้าน
ซึ่งตอนนี้คุณณัฐวุฒิเนี่ยน่าที่จะ เคลื่อนที่เนี่ยไปอยู่บริเวณใกล้กับแยกตึกชัยแล้วนะครั
ตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่ายังคงมีรถจักรยานยนต์ของมวลชนนะครับขับเข้าไปบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงอยู่นะครับ
แต่จะเห็นนะครับนี่เป็นควันนะครับของไฟที่ลุกไหม้นะครับตอนนี้เริ่มหนาแน่นขึ้น
นะครับคาดว่าตอนนี้ตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับกระชับพื้นที่มาใกล้ที่จะถึงสามเหลี่ยมดินแดง
ทำให้มวลชนเนี่ยถอยล่นกันออกมาอย่างต่อเนื่องพร้อมตะโกนบอกกันนะครับแล้วก็เบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์
พร้อมบีบแต่ส่งสัญญาณเป็นระยะครับ
เรายังเห็นไฟ นี่จะเห็นได้ว่ามีการปาระเบิดขวดนะครับแต่ไม่รู้ว่ามา
จากทิศทางใดนะครับนี่นี่นะครับภาพสดๆ เห็นไฟลุกอะไรอยู่ไกลๆนู่นใช่ไหมฮะ นั่นคือป้อมนั่นคือป้อมจราจรตรงแยกดินแดง จุดที่คุณควิน นี่ครับ ใช่ครับ เข้าไปนะครับ
อยู่ด้านบนเนี่ยจะมองเห็นตรงนู้นเลย ครับนอกจากเพลิงที่ลุกไหม้ป้อมแล้วนะฮะ
เมื่อสักครู่นี้เห็นเหมือนโยนอะไรใส่เข้าไปนะตุ้มขึ้นมาอีกทีนึง
นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าปปศที่คุณคารินอยู่
แต่เราก็ยังเห็นนะว่ากลุ่มมวลชนมีทั้งถอยร่นออกมา
มีทั้งเติมมีทั้งเดินหน้าเข้าไป

ตอนนี้คอฟอคอฟอมาแล้วครับคอฟอมาแล้วนะครับ
มาจากจุดไหนฮะจุดไหนฮะ
ตรงจุดสามเหลี่ยมดินแดงครับนี่เป็นเป็นครับเป็นภาพจากจุดเดิมนะครับ

จะซูมเห็นนะครับตอนนี้เป็นตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับ

ที่เริ่มกระชับพื้นที่เข้ามานะครับ

ถอย ร่นและ วิ่งกรูกัน ออกมาครับ สถานการณ์การชุมนุมณขณะนี้เนี่ย
เท่ากับว่าที่แยกดินแดงพื้นที่สามเหลี่ยมดินแดง

เพราะผู้ชุมนุมก็ยังไม่ได้ถอยร่นไปทั้งหมด

หน้าบ้านพักของนายกที่ค่ายทหารที่ถนนวิภาวดีรังสิตขาออก